ฮัดเชย ฮัดเชย ฮัดเชย อยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงหลิ อิอิ อารมณ์ดีไปอีก วันนี้แวะมาร้องเพลงให้ฟัง ล้อเล่น วันนี้ที่หลิร้องเพลงนี้เพราะกำลังจะมีคนที่จะได้จามเพราะป่วยของจริง ถามดวงรู้ ถามโชครู้ เพราะฉันคือ สิริ มงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีเจ็บป่วย ออดออด แอดแอด เดือนมีนาคม รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีมีนปกติก็เป็นคนที่แข็งแรงมาตลอดแต่พอป่วยเท่านั้นแหละป่วยเลยจีน
ชาวมีนจะเจ็บป่วยแบบเบามีโอกาสได้เข้าไปหาหมอให้หมอได้หายคิดถึงบ้าง
ป่วยออดออดแอดแอด ฟังเพลงพี่แอดคาราบาวเป็นกำลังใจ กินยา นอนไวไวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายดี
อันดับสี่ราศีพฤศพสำหรับคนโสดสบายใจได้แต่คนมีคู่ต้องระวังให้ดีเพราะคู่รักของชาวพฤษภจะเป็นคนป่วยสร้างมัน
ให้เดือนนี้มีรายจ่ายค่ารักษาไม่ขาด ถ้าร่างกายอ่อนแอก็จะกลายเป็นว่าป่วยได้ทั้งคู่ ต้องดูแลกันและกันให้ดี แล้วเดือนนี้จะผ่านไปได้อย่างสวยงาม
อันดับสามราศีสิงห์มีเกณฑ์ครอบครัวจะแน่นแฟนมากขึ้นเพราะต่างคนต่างเข้าใจกินยาแบบไหนต้องดูแลตัวเองยังไงเพราะจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันทั้งครอบครัวทีเดียว
หลีแนะนำถ้าใครในบ้านเริ่มป่วย ให้ช่วยกันพาไปรักษาจะได้ไม่ติดกัน ทันเวลาอยู่นะจ๊ะ
อันดับสองราศีเมษห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอชาวเมษไม่ว่าจะฟรีแลนซ์หรือพนักงานออฟฟิศก็มีสิทธิ์ป่วยกันได้ทั่วหน้าเพราะงาน
ทำอะไรจะต้องระวังให้มากอาจมีบาดเจ็บเลือดตกยางออกอุบัติเหตุจากการทำงาน
วิธีแก้ดีๆที่หลีได้ยินพี่ชาเคยฝากไว้คือ สติค่ะ สติ อันดับหนึ่งราศีธนูเซอร์ไพรส์จังๆกับโรคเก่าจะย้อนกลับมา say hello อีกครั้ง
คราวนี้จะมีเกณฑ์ถึงขั้นผ่าตัดปวดหัวปวดเหตุปวดข้อเข่าเป็นโรคเกาต์รักตะเองโรคไตหาหัวจามหอบไม่ว่าจะโรคไหนชาวธนูก็ต้องดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ
เช็คดวงก่อนไปหาหมอกันอีกที กับห้าราศีเจ็บป่วย ออดออด แอดแอด เดือนมีนาคม ป่วยกายให้ไปโรงพยาบาล
ป่วยใจนานๆก็แวะมาหาหลี่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ